ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมามีศิลปินดาราเดินทางตบเท้ามาเยี่ยมเยียนบันเทิงไทยรัฐกันเยอะเลยนะคะ
ใครชอบแนวนี้เรียบเชียร์ด่วนเลยนะคะ
มาต่อกันที่ลูกทุ่งสาวเสียงสวยค่ะน้องบีมสสิทร
เพลงเพราะเสียงดีชวนฟังจริงๆจ้า
ต้องมโนเป็นผีเลยคิดไปไกลอุ้ยตายอุ้ยตายผู้ชายขี้ตู